พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

คุณแม่นี่นะต้องบอกว่าเราจัดเต็มมาสำหรับคุณผู้ชมเลย

ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณแม่บ้านทุกคน

เป็นประจำทุกสัปดาห์ต้องมาเจอกันช่วงนี้

พูดเลยนะคะว่าวันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ

สกาวมีของฟรีการันตีคุณภาพมาแจกเพียบ

ใช่เราอยู่ต้องห้าหกแผ่นดินเราต้องอยู่ต่อไป

นี่เป็นสองคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้าน

ฉันนึกว่าฉลากสอยกระประพฤกษ์มา
คำถามน้องเขาเขียนมาแบบนี้
เอาเหรอว่าอะไรคุณผู้ชมว่าไง
เวลาไปกินจิ้มจุ่มสุดแซ่บ

แล้วลิปสติกลบออกง่ายมาก

มีลิปสติกแบบไหนที่ติดทนแน่นไม่ลบเลือนตลอดทั้งวันไหมคะ
ปลตอนผู้ชายทักค่อนข้างอายเลยเปลี่ยนคนใหม่ไปแล้วค่ะ
โอ้โหดูอู้ฟู้นะคะ
ฟุ่มเฟือยนะคะใช้ผู้ชายเปลืองนะคะ
แหมเปลี่ยนผู้ชายง่ายกว่าเปลี่ยนลิฟต์อีกเหรอคะ

ทำไมร้องไห้อะน้ำตาคอด้วยอะ

เพราะฉะนั้นมันต้องบอกว่าเป็นปัญหาโลกแตกมาตั้งแต่ยุคคุณแม่
ไอ้ที่เลิกไปเพราะลิปสติกเนี่ยเหรอ

มันบอกว่าลิฟต์เลือนเลิกกันเถอะ

พูดเลยว่าคุณน้องคะถ้าคุณน้องยังดูอยู่นะคะ

แก้ง่ายมากน้ำย่อมมันก็ต้องเอาน้ำบ่ง

เกิดว่าจิ้มจุ่มเนี่ยมันทำให้ปากคุณน้องลบเลือน

เราก็ต้องทาปากด้วยลิฟต์จิ้มจุ่ม

แล้วพริกกระเทียมก็ติดปากเต็มมาเด็ก

มีลิฟต์จิ้มจุ่มชวนลุ่มหลงมาฝาก

ไอชื่อลิปสติกที่บอกเนี่ยทำไมมันชื่อชวนหิวอย่างนี้

โอ้โหแหมมันก็คงคล้ายกับพวกลิปกลอสไง

จิ้มลงไป จุ่มขึ้นมาแล้วมาทาที่ปาก

ใส่พริกนะบีบมะนาวแท้

เขาเรียกว่าลิฟต์จิ้มจุ่มอย่างที่คุณแม่พูด

เวลาตอนนี้นี่มันเป็นที่นิยมมาก

ดูทาแบบเป็นวาวแป๊บเดียว

มาเริ่มที่ยี่ห้อแรกเลยนะคะ

เอาบุคลิกต่างของเมืองแต่ละเมือง

มันมันไม่แดงสดนะ มันอมส้มนิด เออ มันอมส้มนิด

ชมพูสดใส เจ๊ไปเลยเจ๊ไปเลย ชมพูสดใสซาบซ่า

อยากไปประเทศไหนก็หยิบสีนั้นมาทา

ถ้าอย่างนั้นให้ป้าพิมรีวิวให้หน่อยดีไหมคะ

คุณป้าน้องพิมทำงานค่ะ
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม beauty blogger ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย สวัสดีค่ะสาวๆ พี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์ค่ะ
กลับมาพบกับป้าพิมในช่วงสวยแซ่บเวอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ต้องบอกว่าเจอพิมพ์ทีไรมันจะมีความเปลือยเปล่ามานะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเปลือยหน้ากันแล้วอะไรนะ
วันนี้ก็ยังเปลือยปากอยู่นะครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบลิฟต์กันนะคะ
ในธีมที่ชื่อว่าลิปจิ้มจุ่มชวนรุ่มหลงนะคะ
ทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นกระแสมากนะคะ
มันเป็นความฮิตนะคะทุกๆแบรนด์ทำลิปจิ้มจุ่มเนื้อ matte ออกมาแข่งกันเต็มที่ไปหมดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะตกเทรนด์ไม่ได้วันนี้
พิมก็เลยเลือกมา สอง แบรนด์นะคะ ที่จะมาพูดถึงกันค่ะ
สำหรับตัวแรกนะคะคือนี่ค่ะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าโด่งดังมานานมากแล้ว
เชื่อว่าสาวหลายท่านเนี่ยได้มีโอกาสใช้แล้วนะคะ

เคลมเลยว่าเป็นเนื้อลิปแบบครีมนะคะ
แต่ว่าพอทาไปแล้วเซ็ตตัวแล้วเนี่ยนะคะ
จะเป็นแบบแมทแล้วก็ติดทนมากๆด้วยนะคะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของแบรนด์นี้รุ่นนี้เนี่ยนะ
ก็คือว่าเขามีให้เลือก ยี่สิบ กว่าเฉดสีค่ะคุณ

พิมมีมาให้คุณเห็นทั้งหมด สาม สีนะคะ
สีที่พิมจะเลือกใช้และสวอชในวันนี้เนี่ย
พิมมั่นใจว่าถ้าเกิดหลายคนเปิดดูกระเป๋า

เพราะฉะนั้นอาจจะเคยใช้กันอยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว

ดูสิว่าเนื้อลิฟต์จะหลุดติดออกมามากน้อยแค่ไหนค่ะ

แต่ว่าไม่ให้ความรู้สึกเหมือนกับมัน

ใครเคยใช้ลิฟต์ที่เป็นเนื้อแมทที่แห้ง

เขาขยับไปกับริมฝีปากค่ะ

เห็นแบบนี้แล้วคุณแม่รีบมุบ ไม่คืน

มองตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าแบบสวยแล้ว

ม่วงๆ ตุ่นๆ น้ำตาลดำๆ

มันเก๋มากมันถูกมากแล้วมันทาดีจริง เอาเอาอย่างนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้ข้อมูลทางนี้แล้ว

ทดเอาไว้ในใจเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูอีกหนึ่งชิ้นค่ะ
ค่ะ